มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะครับ
เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
ถ้าจะบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากปัญหาครอบครัวเนี่ยก็ใช่

เพราะว่าตัวของพ่อที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็มักจะดื่มเหล้าบ่อยนะติดเหล้าด้วยนะครับ
ที่สุดแล้วปัญหามันก็มาตกอยู่ที่ลูกนะฮะ

มีเหตุการณ์ที่ตำรวจสอนอประเวทได้รับแจ้งเหตุ

เขาอุ้มเด็กชายวัยห้าขวบ
แล้วร่างกายของเด็กเนี่ยเลือดไหลติดตามเสื้อผ้าเต็มไปหมด
ตัวเขาเองก็มีบาดแผลบาดเจ็บนะครับ
คนเจออยู่ที่บริเวณทางเข้าปั๊มน้ำมันพีที
ใกล้ซอยพัฒนาการหกสิบเก้าเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสามปีเป็นพ่อของเด็กที่อุ้มมานะครับ
นั่งอยู่บนพื้นสนามย่าบริเวณทางเข้าปั๊มน้ำมัน
ข้างเนี่ยมีร่างของเด็กชายที่เสียชีวิตแล้วนะ

ลักษณะของศพก็คือถูกของมีคมบาดที่บริเวณลำคอ
ที่บริเวณฝั่งตรงข้ามถนนที่พบศพห่างไปประมาณ๑๕๐เมตร
มีร่องรอยคราบเลือดมีขวดเบียร์ที่แตกเป็นปากฉลาม
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็ทำให้ทราบว่าผู้ชายคนนี้ เดินมาจากซอยอ่อนนุษย์หกสิบหกนะฮะ
เดินทางมาตอนแรกเนี่ยมาโดยวินจักรยานยนต์รับจ้าง
มาพร้อมกับลูกชายวัยห้าขวบนะฮะ
แล้วเขาก็ลงมือก่อเหตุปาดคอลูกแท้ของตัวเองนะครับ
บอกว่าเนื่องจากเกิดความเครียดเพราะไม่มีเงิน
แต่ที่เหลือก็ยังให้การวกไปวนมาที่ลำคอของตัวของเขาเองเนี่ย
ก็มีร่องรอยการถูกแทงด้วยของแข็งมีคม

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

บอกว่าน้องชายมีอาการเครียด
หลังจากที่เลิกรากับภรรยา

ส่วนตัวเขาต้องดูแลลูกสองคนนะ
คนโตกับคนกลางอยู่กับพ่อ

เขาก็ยิ่งเครียดแล้วก็ยิ่งเก็บตัว

เงินไม่พอใช้แต่พอเงินไม่พอใช้
คุณเห็นมาสอนดื่มเหล้า

ฆ่าตัวตายมาแล้วนะครับด้วยการผูกคอตาย
แต่ว่าลูกคนโตมาเห็น

เป็นลูกคนกลางของน้องชาย
เด็กคนนี้ลูกคนนี้น้องชายผูกพันมากเป็นพิเศษ

ไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดเวลา
ก็เลยคิดว่าน้องชายเนี่ยคงก่อเหตุ
เพราะว่าอยากจะตายตามกันไป
พ่อลูกสองคนก็ทำร้ายลูกก่อน

เรื่องการจัดงานศพของเด็กนะครับ
ทางพี่สาวของผู้ชายที่ก่อเหตุ
ว่าเดี๋ยวรอให้แม่เด็กมาดำเนินการก่อนนะฮะ
ซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด

รู้ข่าวจากคือว่าเพื่อนบ้านข้างบ้าน

แล้วก็เพิ่งจะรู้ข่าวนั่นแหละว่า
น้องชายได้ฆ่าปาดคอลูกเขาเองอะไรเอง
ก็คิดว่าเกิดอาการจากที่น้อยใจ

แล้วก็เครียดด้วยที่ว่าต้องเลี้ยงลูกสองคนอะไรอย่างนี้

ก็ไม่คิดว่าน้องจะกล้าทำ

ก็ปกติ เจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่เออเจอ
เขาล่าสุดเมื่อวันอังคารค่ะที่ผ่านมา

ไม่เคยนะเรื่องการทำร้ายลูก
เป็นคนรักลูกมากค่ะแล้วรักคนกลางมาก
คนนี้จะติดพ่อเขามากไปไหนมาไหนก็จะไป

เรื่องทำร้ายลูกไม่มีก็ไม่คิดว่าจะทำ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่ของสนประเวศนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานประเวศ
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ก็บอกว่าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุแล้วอะค่ะ

ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุ

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีข้อมูลบอกว่า

อายุ สิบเอ็ด ขวบ ห้า ขวบ สอง ขวบ
แยกทางกับภรรยาสามปีก่อนนะคะ

คนโตกับคนกลางอยู่กับนายมนตรี
คนเล็กภรรยารับไปดูแล

ฆ่าคนตายโดยเจตนากับนายมนตรีนะคะ
แล้วก็ต้องรวบรวมข้อมูล
ประกอบสำนวนคดีอย่างละเอียดเพิ่มเติม

ก็ใช้ขวดเบียร์นี่แหละที่แบบ
ขวดเบียร์แตกเป็นปากฉลามเนี่ย
ปาดคอลูกชายแท้ของตัวเองค่ะ

แล้วก็ช่วยเหลือก็จับตัวเอาไว้ก่อน
รายงานจากโรงพยาบาลสิรินทรนะคะ
บอกว่านายมนตรีอาการยังสาหัสคุณผู้ชม
คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะ

เพราะว่าช็อกขาดเลือดนาน
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเนี่ย

ในร่างกายของนายมนตรีด้วยนะคะ
ไม่เจอไม่เจอสารเสพติดนะคะ

นายชัยนรินยิ่งสิริรัฐกุล

อุ้มลูกมาในปั๊มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำค่ะ
แล้วก็มีตำรวจสายตรวจสอนอประเวทผ่านมา

ชายคนนี้ก็อุ้มเด็กมานอนแล้วก็นั่งลงข้าง

ตกใจกันใหญ่เด็กเสียชีวิตแล้วอะค่ะ

เขาบอกไม่คิดเลยนะว่าผู้ชายคนนี้

เพราะว่าช่วงหัวค่ำยังเดินอุ้มลูกอยู่ดีอะค่ะ

แล้วก็ มาเรียก
ออกไปดูก็พบพ่อกับลูกลูกนอนอยู่
แล้วก็ พ่อนั่งอยู่ แต่ดูบาดแผลตามร่างกายแล้วพ่อก็ถูก ของมีคมที่ลำคอ แล้วก็ลูก
แล้วเอาเอาพ่อออกมาแล้วก็ ไปดูลูกว่าลูกหมด ลูกชายหมดสติไปแล้ว
สอบถามเขาก็แล้วว่า ใช้อะไร เชือดคอลูกอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าใช้ขวดขวดเบียร์ ขวดเบียร์
แล้วทำมาจากไหนบอกเขาก็บอกว่าฝั่งตรงข้าม จากที่เกิดเหตุ
ทำเสร็จแล้วเขาอุ้มมาที่นี่แต่ระหว่างตอนอุ้มมาเรามองไม่เห็นหรอก
พอเราเห็นก็คือจุดที่นั่งแล้วเสียแล้ว
สงสารเด็กนะ ต้องมารับกรรมจากปัญหาของผู้ใหญ่อะ
ไม่คิดว่าพ่อแท้จะทำกับลูกตัวเองได้แบบนี้นะครับ
หลานคนนี้เนี่ยยายบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
เป็นเด็กน่ารักแต่ว่าไม่ค่อยพูด

ติดพ่อมากไปไหนก็จะไปกับพ่อตลอดนะฮะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยายบอกว่าถ้าเจอหน้าพ่อของหลานนะ
จะถามว่าทำแบบนี้ได้ยังไง
น้องก้าเขาสนิทกับพ่อเขามาก

พ่อทำอะไรเขาก็จะไปอยู่กับพ่อเขา
ยังถามกับตัวเองว่า
ทำไมมันถึงทำแบบนี้

สัตว์เดรฐานมันยังรักลูกมึง
มึงเรียกว่ามึงเป็นคนแต่มึงไม่ใช่คนแล้วแบบนี้
มึงไม่ใช่ จิตใจ
มึงไม่ใช่คน มึงเป็นสัตว์ยิ่งกว่าสัตว์เดรฉาน
หมามันยังรักลูกมันเลย
ถ้าเจอหน้า

จะตายพร้อมกันกับลูกแบบนี้เนี่ย

แล้วเขาจะเสียใจที่สุดถ้า

เพราะตัวเขาเนี่ยกะจะตายตามลูก

ถ้าเขาพ้นขีดอันตรายมาแล้วลูกตายไปแล้วอย่างนี้

ก็พรุ่งนี้นะครับสิบนาฬิกาครอบครัว

น้องวัยห้าขวบจะเดินทางไปรับศพ

หลังจากนั้นก็จะนำไปบำเพ็ญกุศล
ตามประเพณีกันต่อไปนะฮะ

อันนี้ไม่มีทางที่คุณจะแก้ปัญหาได้แน่นอน ใช่ค่ะ
สิ่งเสพติดสิ่งมืนเมาไม่ได้แก้ได้นะคะ

เวลาไปพึ่งพาของมึนเมาอะไรต่างเหล่านี้